ส่วนตำรวจนะครับเขาก็มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวยืนยันว่าที่ฉีดน้ำที่ใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยนะเป็นไปตามหลักที่เขาปฏิบัติกันอย่างถูกต้อง นะครับไม่มีการใช้กระสุนจริงไม่มีการใช้กระสุนยางนะครับส่วนที่มีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบว่าถูกยิงเย็ดได้ยังไงแล้วอีกประเด็นหนึ่งสำคัครับ ญสสพรรค
เขาบอกว่าไอซ์ ยาเสพติดนะไม่ใช่คนนะไอซ์เนี่ย มันไปอยู่บนรถตู้ตำรวจได้ยังไง เขาชุมนุมชุมนุมกันอยู่แบบนี้มันไปอยู่ได้ยังไง พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เออ
ร่วมกันแถลงสรุปและก็ลำดับเหตุการณ์ให้กับนักข่าวฟังโดยยืนยันว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนของกฎหมายแต่มีการฝ่าแนวกั้นหรือถอนทำลายรั้วลวดหนามและแบรีเออร์เข้ามาในเขต ห้าสิบ เมตรของรัฐสภา มีการใช้กำลังทำร้ายตำรวจแล้วก็มีผู้ปาพลุควันพลุไฟเข้ามาจึงต้องฉีดน้ำเตือน
แต่ผู้ชุมนุมไม่หยุดการกระทำ
จึงใช้น้ำผสมสารเคมีแล้วใช้แก๊สน้ำตาชนิดคว่าง
มาตรการต่างเหล่านี้ตำรวจบอกว่าใช้ตามความจำเป็น
และยืนยันว่าไม่มีการใช้กระสุนยางกระสุนจริง
ในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้อย่างแน่นอน
และจากเหตุการณ์ทั้งหมดมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย ยี่สิบหก คน
เป็นตำรวจก็มีผู้ชุมนุมก็มี
อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่ามีผู้บาดเจ็บจาก
การถูกกระสุนปืนยิงที่ถนนทหารจริงหรือไม่
ว่าจะเป็นกลุ่มที่วิ่งเข้าไปที่ชุมชนวัดใหม่ทองเสน
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีการเปิดเพลงยั่วยุกัน
ระหว่างกลุ่มอาชีวะของทั้งสองฝ่าย
ผู้สื่อข่าวถามถามเหมือนผมสงสัยเมื่อวานนี้เลย
ทำไมตำรวจไม่สกัดกั้นการประทะกันที่มีอยู่ช่วงหนึ่ง
เราเห็นแต่คว่างปลาของใส่กันตำรวจไปไหน

พลตำรวจตรีปียะท่านชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ตำรวจเป็นคนกลางพยายามแล้วที่จะกั้นมวลชนทั้งสองฝ่าย
แต่กลับมีการพยายามฝ่าแนวกั้นเข้ามาจนเป็นเหตุชุลมุน
ส่วนคนที่ได้รับบาดเจ็บนั้นหากใครมีพยานหลักฐานว่าถูกใครทำร้าย
เอามามอบตำรวจมาแจ้งความดำเนินคดีกัน
สำหรับความเสียหายเนี่ย ของทางทรัพย์สินของทางราชการเนี่ยนะครับ
เบื้องต้นมีรถตำรวจแล้วก็ทรัพย์สินของกรุงเทพมหานคร
เสียหายไปจำนวนนึง ส่วนที่นายรังสีมันโรม
ทีมงานพบไอซ์นะครับและอุปกรณ์การเสพ
ในรถตู้ตำรวจสนบุคโลที่จอดไว้ในพื้นที่ชุมนุมนั้น
ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่เช่นกัน
พันตำรวจเอกกฤษณะระบุนะว่าการชุมนุมเนี่ยนะฮะ มีด้วยกันสี่กลุ่ม
มีสามกลุ่มแจ้งล่วงหน้าขอจัดการชุมนุม
มีกลุ่มเดียวที่ไม่แจ้งขอจัดการชุมนุม
และกลุ่มนี้แหละที่พยายามฝ่าแนวกั้นของตำรวจ
เข้ามาหน้าสภาหน้ารัฐสภาผ่านทางแยกเกียรติกาย
กระทั่งเวลาประมาณบ่ายสองโมงสิบเจ็ดนาที
ตำรวจจึงเริ่มใช้รถฉีดน้ำน้ำเปล่าก็มีนะ
แล้วก็น้ำผสมแก๊สน้ำตาสลับกัน

เพื่อสั่งห้ามทำลายสิ่งกีดกั้นพื้นที่
และมีการเผชิญหน้ากันเป็นระยะ
บ่ายสามโมงสิบสามนาทีตำรวจใช้รถฉีดน้ำอีกครั้ง
เพื่อยับยั้งไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้ามาในพื้นที่ควบคุม
จากนั้นนะครับเวลาห้าโมงสิบนาทีตอนเย็นนะฮะ
เกิดเหตุประทะระหว่างมวลชนสองกลุ่มที่แยกเกียรติกายอีก

ก่อนจะเกิดการเผชิญหน้ากับมวลชนที่ประตูทางเข้ารัฐสภา
เป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันกระทั่งจนสามทุ่ม
มวลชนก็ประกาศยุติการชุมนุม
ที่ผมอ่านมาทั้งหมดเป็นการประมวลเหตุการณ์ของฝ่ายตำรวจนะครับ